นะครับทำงานอยู่ร้านขายอาหารทะเล

มือถือแน่เลยสวัสดีค่ะ ก็เปิดลำโพงฮัลโหล

พี่รู้แล้วค่ะพี่ฟังนะโทรศัพท์มันวางอยู่ พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อน

พี่ จากพี่นะ จากพี่ พี่ พี่คือปลายสายเข้าใจเลยคงพ่นพ่นพ่นพ่นเออ พี่พี่
จนถึงมึงฟังกูก่อน

คือผมเข้าใจนะไอ้คนโทรศัพท์หายมันร้อนใจ

สายก็คงแบบทำไมล่ะทำไมถึงไม่หาไม่คืนไม่คืนเจ้าของ

เอามาโพสต์คลิปแชร์ประสบการณ์นะครับ
พลเมืองดีนะครับถึงกับโอ้โหปวดเหตุ
ปวดเหตุเลยนะนี่
เขียนอธิบายไว้ในคลิปบอกว่าด้วยความหวังดี
เก็บโทรศัพท์ได้แต่ไม่ฟังเลย
ในคลิปจะเห็นนะครับผู้หญิงพลเมืองดี
ก็เก็บโทรศัพท์มือถือได้นะครับจนมีปลายสายโทรเข้ามา
ก็กดรับกดรับปั๊บก็
เธอแทบจะไม่ได้พูดเลยในตอนแรก
จนกระทั่งเธอต้องพูดรัวแล้วก็
ใช้เสียงดังสงบความเคลื่อนไหว

พี่เขาคืนนะพี่เขาคืนนะถึงแม้ว่าแบบ

เป็นพนักงานร้านอาหารทะเลอยู่ที่สัตหีบชนบุรี
ก็เก็บโทรศัพท์มือถือได้นะไอโฟน
ตั้งใจจะก็จะหาเจ้าของจะหายังไงนะพอดี
เอ้าเออโทรมาพอดีเลยนะครับ
ก็เป็นไปตามในคลิปนั่นแหละก็ฝากถึงเจ้าของโทรศัพท์
เวลาโทรศัพท์หายใจเย็นนะครับ
เธอบอกว่าเธอไม่ใช่คนที่เห็นของคนอื่นแล้วอยากได้

ฟังก่อน

เขาคืนกันแล้วไม่มีตอนคืนนะ
เห็นเหมือนกันว่าช็อตที่เจอหน้ากัน
เออเจอนะ เนี่ย

เออ เออเฮ้ย เงี้ยขอบคุณค่ะ